ค่ะแต่ว่าเป็นไฟไหม้รถคือรถคันหนึ่งพยายามจะแซงรถบรรทุกพ่วงมา
เสร็จแล้วกระบะเนี่ยสวนทางมาพอดีโอ้โหคุณประสานงากัน
ไฟลุกท่วมเลยแล้วเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ

เห็นสภาพแบบนี้เป็นห่วงคนขับทั้งสองคันเลย

จังหวะที่พลเมืองดีเนี่ยนะคะพยายามจะไปช่วยคนที่อยู่ในรถ

เพราะว่าถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ถามกันนะว่า
นี่จุดที่เกิดเหตุอยู่ที่อุบลนะคะตำรวจสภตะการพืชผลแล้วก็กู้ภัย
รวมถึงรถดับเพลิงของเทศบาลตะการพืชผลเนี่ย
ก็ต้องไประงับเหตุนี่คือรถชนกัน
จนไฟเนี่ยลุกท่วม จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเกิดกลางสะพานเลยค่ะคุณผู้ชมสะพานห้วยกลาง

ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงก็เจอกระบะ
ชนประสานงากับรถยนต์แล้วไฟลุกไหม้
ทีนี้ไม่ใช่แค่จุดกลางสะพานอย่างเดียวนะ
ตรงเชิงสะพานไปเจอรถบรรทุกพ่วง
แล้วมีร่องรอยถูกเฉียวชนด้านท้ายได้รับความเสียหายด้วยค่ะ
ทีนี้ก็เลยถามคนขับรถบรรทุกเนี่ยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตัวนายอดีศักดิ์คำลาจันทร์อายุยี่สิบห้าปีเล่าให้ฟัง
บอกผมเนี่ยขับรถบรรทุกยางก้อนจากอำเภอศรีเมืองใหม่
ผมจะขับไปนู่นไปสงขลาจะไปส่งที่สงขลา
แต่พอขับมาปั๊บเนี่ยปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งพยายามจะแซงผม

จังหวะที่เขาแซงไปเนี่ยมีกระบะนะสวนมา
รถทั้งสองคันก็เลยพุ่งชนประสานงากันไฟลุกท่วมแบบนี้เลย
หลังจากนั้นตัวคนขับรถบรรทุกรวมถึงพลเมืองดี
ก็ต้องช่วยคนขับรถทั้งสองคันออกมาจากกองเพลิงได้สำเร็จ
คนขับรถกระบะเนี่ยเบนเจอร์เพศพอดีค่ะคุณผู้ชม
นางสาววรัชดาพรบุญวังอายุยี่สิบห้าปี
ส่วนคนขับรถอีกคันนึงเป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อ
ทีนี้กู้ภัยก็เลยต้องนำตัวทั้งสองคนส่งที่โรงพยาบาล
แล้วตำรวจก็ต้องเชิญตัวนายอดีศักดิ์ซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกเนี่ยนะคะ
ไปสอบที่โรงพักอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้คงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นได้เจ็บทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ดูสภาพสิโอ้โหมันเป็นซากแบบนี้เลยนะคะ